คุณผู้ชมไปดูเรื่องวุ่นของวัยรุ่นสมุทรปราการ

ผู้หญิงมีปัญหากันท้าทายกันผ่านโลกออนไลน์

แต่ไอ้คำว่านัดเคลียร์เนี่ยมันคือนัดตบกัน
แต่ว่าต่างฝ่ายต่างพาแฟนนุ่มมาด้วยค่ะ
อันนี้คือผู้หญิงสองฝ่ายนะคะ

นางสาวผู้นามสมมุติอายุสิบหกคือชุดนอนสีขาวนะคะ

เป็นวัยรุ่นพระรามสาม
นัดตบกันซอยข้างวัดนะคะ
ตำบลยางพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

ทั้งชายหญิงก็มีเพื่อนมีอะไรกันมาหลายคนไงคะ ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าจากแค่ผู้หญิงสองคนตบกัน
มันกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าพอหลายคนปุ๊บเนี่ย

มีปืนมีระเบิดมีมีด
มีคนเจ็บไปสองคนนะคะเหตุการณ์เนี้ย
ตำรวจสพพระประแดงก็เลยไปตรวจสอบนะคะ
คนเจ็บสองคนอยู่บนสะพานข้ามคลองลัด

คนเจ็บคนแรกคือนายปัญญาธรรมอายุสามสิบสี่ปี

ยิงเข้าด้านหลังมีแผลอยู่สี่แผล

อีกคนนึงที่เจ็บก็คือนายสนใจอายุสาม

ถูกยิงเข้าที่แขนด้านขวา
และที่ข้อศอกก็มีแผลด้วยนะคะ

ตัวเขากับเพื่อนเนี่ยมาจากซอยสุขสวรรค์แปดสิบหก
มาถึงที่เกิดเหตุเห็นผู้หญิงตบกันอยู่
สักพักมีกลุ่มผู้ชายทางฝั่งพระประแดงมาไล่ทำร้าย
ที่เกิดเหตุมีรองเท้าตกอยู่ค่ะ

มีเศษระเบิดที่ระเบิดแล้วอยู่บนพื้นด้วย
โอ้โหนี่แต่ละอย่าง

ตำรวจก็เลยต้องเรียกตัวคนที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำ

ตำรวจจับตัวในเป่า

หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นฝั่งพระประแดง

ทีมข่าวก็เลยไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ได้ภาพข้างวัดมาครับเป็นภาพวินาที

จอดรถสักพักหนึ่ง

ก็วิ่งตามออกมาและมี

วิ่งไล่ตาม นี่นะคะแบบนี้

ดูค่ะ เสียงผู้หญิงดังก่อนเลยนะ ไอ้คนหลังสีดาบเว้ย

ส่วนกล้องวงจรปิดมุม

คุณเบิร์ตวิรยุทธ์นักข่าวของเราไป
คุยกับผู้นามสมมุติก็คือเป็น

กมุกมากดไลค์รูปของเธอแต่

ถูกกันเลยทักไปถามว่า
กดไลค์ทำไม อืมพี่อุ๋ย

หามันเริ่มจากการกดไลค์
ผู้บอกก็มุกมากดไลค์อะ

กดไลค์ทำไม ต้นเรื่องมันแค่นี้เลย
ย แล้วนัดตบกันนัดเคลียร์
คือนัดตบจนช่วงที่เกิดเหตุ

หมดเลยแต่ฝั่งมุกมากันเพียบ
เลยมีผู้ชายมาด้วยจนตบ
กันเสร็จแยกย้ายกันแล้วมี

บอลมาทำร้ายเธอบอก

คนที่มาทำร้ายเลย
เลย แต่แต่ผู้ยืนยันว่าฝั่งคนก่อเหตุยิงเนี่ยกับปาระเบิดเนี่ยผู้ไม่รู้จัก ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ ไม่รู้จักค่ะ ค่ะ แล้วผู้รู้จักผู้ชายคนนี้ รู้จักค่ะ เป็นเป็นใครเป็นแฟนของพวกนั้นเหรอหรือว่ายังไง ใช่
แล้วมีปัญหาอะไรมานานหรือยัง ไม่เพิ่งจะมีนะ
เป็นเรื่องอะไรที่มีปัญหากัน ไม่รู้ว่าเรื่อง

เขาไม่ชอบหน้าหนู แค่นี้

ก็มาแบบนี้มาหาเรื่องหนู อะทีนี้ย้อน

อะค่ะญาติของในเปล่าเข้า

ก็ให้ข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุใน

เหตุผ่านจุดเกิดเหตุก็ถูก

บหัวครั้งหนึ่งในเปา

เด็กช่างเขาเช็คกันนะเนาะ เอ่อว่าอยู่ที่ไหนเด็กที่ไหน แต่หลักๆแล้วโดนโดนตก น่าจะโดนเพราะน้อง
อยู่คนเดียว แล้วน้องหนูมันเป็น

ใช่ค่ะเขาจะไปหาเพื่อน ซึ่งไม่ได้

ตบกันด้วย หนูอันนี้หนูไม่รู้เรื่องเลยว่ามีผู้หญิงต
ต้องให้ดิบ้าเลย ซึ่งก็คิดว่าเปาก็อาจจะ
ไม่รู้ว่ามีผู้หญิงตบกันอยู่ตรงนั้น อ๋อเพียงแต่ว่าคนเขาอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วขี่รถผ่านเฉย ใช่ ใช่

ทางฝั่งโน้นพาผู้ชายมา

พูดขึ้นมาว่าถ้าตบเสร็จ

คือให้แฟนมายืนคุมเฉยแต่พอแฟนมาถึง ก็ไล่กลุ่มผู้ชายอีกกลุ่มนึงอะทางฝั่งโน้นอะให้ออกไป
ก็คืออยากให้ผู้หญิงเขาเคลียร์กันเอง

ก็เลยโอ้กลายเป็นเรื่องมันบานปลาย
แฟนนุ่มของมุกก็คือผู้ชายเสื้อเหลือง
ให้ดูภาพไปว่าโดนทำร้ายจนบาดเจ็บอะค่ะ

ในโจ้ในเต้ยเป็นเยาวชนหมดเลย

อยู่ระหว่างการขออนุมัติศาลออกหมายจับ
และตามตัวมาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ